อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเป็นเหตุเพลิงไหม้เรือทัวร์เป็ด

ก็อยู่ใกล้กับท่าเรือปากบาราจังหวัดสตูนช่วงเช้ามืดนะคะ
ไฟไหม้ครั้งนี้ทำให้เรือเสียหายไปถึงแปดลำ
เจ้าของรู้ข่าวเดินทางไปดูบางคนนี่ร้องไห้เลยอะ
ก็คือเรือแต่ละลำมันมูลค่าเป็นล้านบาท
เหตุเพลิงไหม้เรือทัวเบ็ดดังกล่าวเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ก็พบว่าเรือจำนวนหลายลำ
ซึ่งจอดอยู่บริเวณท่าเรือทัวเบ็ดตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูน
อยู่ใกล้กับท่าเรือปากบาราบริเวณหลังสำนักงาน

เดี๋ยวเรือทัวเบ็ดคืออะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่รู้

เรือทัวเบ็ดก็คือเรือที่นักท่องเที่ยวเช่าเหมาลำไปตกปลานะคะ
ป้องกันไม่ให้มันลามไปยังเรือลำอื่นที่จอดใกล้เคียง
เพราะว่าที่ท่าเรือนี้มีเรือจอดเรียงรายเป็นชั้นกว่าสามสิบลำนะคะ
แล้วก็ต้องใช้รถดับเพลิงจากอบตปากน้ำอบตละงู
มาช่วยกันดับเพลิงและสกัดกั้นไม่ให้ลุกลามไปยังลำใกล้เคียงค่ะ
ส่วนเจ้าของเรือก็ต้องนำเรือไปจอดไว้ยังฝั่งตรงข้ามเพื่อไม่ให้เปลวไฟหรือสะเก็ดไฟมันกระเด็นไปโดนนะคะ
หลังจากเพลิงสงบมีเรือทัวเบ็ดที่ได้รับความเสียหายแปดลำ
ในจำนวนนี้คือวอดทั้งลำไปเลยเนี่ยหกลำแต่ก็ยังดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
นางรุ่งทินีเมียมพลภรรยาเจ้าของเรือโชติกิติการก็กล่าวทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าทราบข่าวช่วงตีห้าวันนี้มีเพื่อนโทรมาบอกว่าเรือทัวเบ็ดถูกไฟไหม้
พอออกไปดูก็เห็นว่าเรือไหม้ไปทั้งลำแล้วค่ะเพราะว่าเรือมันผูกติดกันเป็นแถวแถว
เธอบอกว่าเธอตกใจมากไม่นึกว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าเรือแต่ละลำเนี่ยมีการจองทัวร์มาล่วงหน้าแล้วด้วยก็เสียหายหลายล้านนะคะ

บอกว่าท่าเรือไฟไหม้ มาดูไม่เหลือแล้ว ตอนนั้นตอนนั้นคิดว่าเป็นของเราด้วยไหมอะตอนนั้น ก็ต้องคิดรวมไปก่อนเพราะท่าเรือรวมก็ต้องคิดรวมก่อน ก็คือ ของเราลอยไปแล้วติดแล้วเป็นจมอยู่ท่า แหลมไทยปันแล้ว ก็คือ หมดทั้ง ทั้งลำเลยที่บ้านนี่หมดทั้งลำเลยไหม้หมดเลย
ด้านนายวาหลาดเกษมประธานชมรมเรือทัวร์เบ็ดปากบารานะคะ
บอกว่าขณะเกิดเหตุมีไฟลุกไหม้เต็มลำเรือและยังมีเสียงระเบิด
ว่าน่าจะเป็นถังแก๊สในเรือนี่แหละค่ะ
เรือแต่ละลำจะมีอุปกรณ์พร้อมสำหรับจะออกเรือ
และบางลำคือเตรียมออกเช้าวันนี้แล้วด้วย
เพราะว่ามีชาวอินโดนีเซียมาเช่าเหมาตกปลาแล้ว
ความเสียหายเรือแต่ละลำนะถ้าเป็นขนาดกลาง
ราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ถ้าเป็นเรือขนาดใหญ่ก็ลำละสองล้านบาทค่ะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาแทบหมดตัวเหมือนกันนะคะ
ฟังเสียงของประธานชมรมเรือทัวร์เป็ดกันหน่อยค่ะ ประมาณเกือบเกือบสองล้านก็มี ตั้งไว้กันต่ำกันล้านห้าอยู่แล้วลำลำหนึ่ง พนีไฟมาไหม้พนีก็คือหมดไหม ช่วงนี้มีมีนักท่องเที่ยว มีนี่นี่วันวันวันศุกร์วันเตยี่สิบเรือนั่นแหละถ้าว่าโอ้กันทุกลำเลย นี่ก็ต้องยกเรือพอลำแต่ว่าลอยไปนู่นเดี๋ยวนี้เรือก็ยี่นะ
ลำนั้นแขกมาเร็วแขกมานอนนี้แขกอินดู เจออกวันนี้ แขกแขกเขามาเร็วนั้นก็มาแต่เก่าก็มานอนนี้ แต่ว่าลูกเรือเจ้านี้เลย เออนั่นเลย สามสี่ลำแล้วแต่จีออกวันนี้แต่เอาไฟไหม้เนี่ย จะออกวันนี้ อย่างไรก็ตามนะคะ

เขาบอกว่าตอนนี้ต้องลากไปไว้ปากคลองบริเวณแหลมเตะบัน
เพื่อให้จมลงในบริเวณดังกล่าวค่ะ

ประเมินไว้ไม่ต่ำกว่าสิบสองล้านบาทนะคะ